คุณสืบสกุลอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไหม

เดี๋ยวมีรางวัลที่หนึ่งจะให้คุณไปขึ้นเงินได้เลยหกล้าน

แต่มิจฉาชีพมันใช้วิธีการในการหลอกลวงจนคนเชื่อ
ถูกต้องค่ะแล้วเนี่ยมีเหยื่ออีกแล้ว
จริงดิฉันมานั่งอ่านดูไทยรัฐออนไลน์นะคุณ

เพราะว่าเกิดบ่อยคือช่วงสิบหกเมษางวดนู้น
ก็มีมาอีกแล้วเหมือนกันคือในเพจของสำนักข่าวเจริญพวง

เขาก็เอามาแชร์มาแฉเรื่องนี้ไว้
กรณีนี้ค่ะมีการแชร์กลงของมิจฉาชีพ

ก็บอกว่ามิจฉาชีพคนนี้นะ

มีชื่อว่าพระครูอาจารย์ปัญญาวัฒโธ
ก็ไปสอบถามผู้หญิงอะค่ะพูดในแชทอะนะ

ถ้าเกิดว่าพร้อมโอนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งที่อยู่ให้
เดี๋ยวพระจะยกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้หนึ่งใบ
ฝ่ายผู้หญิงน่ะก็ตอบไปว่า
แบบพระอาจารย์คะหนูมีเงินหมื่นสองค่ะ
แล้วมีการโอนเงินจำนวนนี้เข้าบัญชีที่พระส่งมาให้
แต่ว่าชื่อบัญชีเป็นชื่อของนางสาววงเดือน
แล้วพระก็บอกว่าโยมถ้าเกิดว่าโยมโอนแล้วเนี่ยนะ
เดี๋ยวอัตมาจะให้คนนำลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลไปมอบให้โยมนะ
ทีนี้คุยกันไปคุยกันมามันยาวมากคุณผู้ชมเห็นไหม
มันหลายรูปมากเลยค่ะดิฉันสรุปให้ฟังสั้น
คือเขาบอกว่าพอคุยไปสักระยะหนึ่งเนี่ย
คนที่อ้างตัวเป็นพระเนี่ยนะบอกว่าคนส่งลอตเตอรี่
แจ้งว่าจะต้องโอนให้ครบ สองหมื่นห้าพัน บาท
แปลว่าโยมอะโอนมาหมื่นสองแล้วยังขาดอีกหมื่นสาม
แต่ฝ่ายผู้หญิงก็บอกว่าอ้าวก็ตอนแรกพระอาจารย์บอกว่า
บอกว่ามีเท่าไหร่เอามาให้คือดิฉันมีอยู่หมื่นสองอะค่ะ

อย่างนี้ได้ไหมคะพระอาจารย์เปลี่ยนเป็นรางวัลที่สองได้ไหม
ฝากฝั่งพระอาจารย์คนที่อ้างตัวเป็นพระเนี่ยนะ
ก็บอกว่าไม่มีอัตมามีแต่รางวัลที่หนึ่งเท่านั้นแหละ
ขึ้นเงินได้หกล้านแล้วต้องโอนให้ตอนนี้ด้วยนะ
เพราะว่าคนที่เอาลอตเตอรี่ไปส่งให้เนี่ยใกล้ถึงบ้านโยมแล้ว
แล้วเดี๋ยวสี่โมงเย็นเนี่ยจะกลับโยมจะผ่อนชำระน่ะไม่ได้
ต้องไปหาตังค์มาให้ทีนี้ผู้หญิงก็เลยต่อรองอีก
พระอาจารย์คะขอจ่ายเพิ่มอีกหมื่นสองได้ไหม
คือโอนไปแล้ว๑๒๐๐จ่ายเพิ่มอีก๑๒๐๐

ใช่คือแบบลดให้หน่อยได้ไหมคะพระอาจารย์

ทีนี้เธอก็โอนเงินไปให้แล้วก็ส่งสลิปการโอน
แล้วก็บอกกับทางคนที่อ้างตัวเป็นพระเนี่ยนะ
บอกว่ารออยู่ตอนนี้หนูรออยู่หน้าบ้าน
ส่งลอตเตอรี่มาจะเจอหนูหน้าบ้านเลย
เท่ากับว่าเธอโอนไปแล้ว สอง หมื่น สี่พัน สองหมื่นสี่

ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะผู้หญิงคนนี้
ติดต่อกับคนที่บอกว่าชื่อพระอาจารย์ปัญญาวัฒโทน่ะไม่ได้เลย

เดี๋ยวก็ติดต่อกันมาตั้งเยอะตั้งนานแล้วเนี่ย
คือติดต่อได้จนโอนเงินให้บอกว่าหมดตัวแล้ว
คือสองหมื่นสี่หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะ
เบอร์อะไรไลน์เลยไม่มีนะคะติดต่อไม่ได้
บอกด้วยว่าเดี๋ยวเธอจะแจ้งความ
ก็แชร์กันไปอีกเพียบเลยแล้วแสดงความคิดเห็นเยอะ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเนี่ยเธอเสียรู้เพราะว่าอยากได้รางวัลที่หนึ่ง หกล้านไง
เสียตังค์สองหมื่นสี่ดีกว่าจะได้ได้หกล้านจะได้ไปปลดหนี้
ใครที่ไหนเขาจะเอาเงินหกล้านมาแลกกับเงินสองหมื่นกว่า
ก็นี่ไงคือถ้าเกิดว่าพระอาจารย์มีจริง
พระอาจารย์ให้คนอื่นไปขึ้นเงินแล้วก็ได้หกล้าน

นั่นสิฮะวิธีการหลอกลวงมันแบบมีหลากหลายเนอะ
ใช่ค่ะนี่ข่าวเที่ยงไทยรัฐเนี่ยเอามานำเสนอประเด็นนี้
อยากให้คุณผู้ชมดูเอาไว้จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ
เพราะว่ามิจฉาชีพมาทุกรูปแบบในรูปแบบมิตรก็มี
คือเป็นเพื่อนก่อนหลังจากนั้นไอ้คำว่าฉาชีพ
มันจะตามมาคือก็หลอกเราไปเรียบร้อยค่ะ
ก็ต้องเฝ้าระวังด้วยข่าวแบบนี้มีบ่อยนะครับคุณผู้ชมครับ